คนในวงการบันเทิงนะคะจะมีสักกี่คน
จะมีสักกี่คนนะคะที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมได้ตลอดเวลาคุณผู้ชมค่ะ
รั้งตำแหน่งนะคะนางเอกในดวงใจ

ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจ้านี่ตัวแม่ของจริงค่ะ
อยู่ในวงการบันเทิงมาปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ สามสิบห้า แล้วค่ะ
ครองใจแฟนละครมาโดยตลอดเลยสำหรับพี่แหม่มคัทริยาแมคอินทอสค่ะ
ตอนที่เข้าวงการเนี่ยพี่แหม่มอายุแค่สิบห้าปีเองคุณผู้ชม
ตอนเราอายุสิบห้าหน้าเรายังไม่ค่อยเข้าที่ขนาดนี้หรอก เออนะคะ สวยมาก
ก็คือเริ่มงานการถ่ายแบบเดินแบบอย่างนี้แหละแล้วก็โฆษณาต่างค่ะ
ก่อนจะพัฒนามาสู่งานแสดงละครเรื่องแรกในฐานะนางเอกของเธอนะ
เรียกว่าเป็นละครสุดฮิตในยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้
กับเรื่องเพื่อเธอค่ะในบทบาทอันทิกาเป็นลูกสาวนักธุรกิจรุ่นใหญ่
ก็เหมาะกับเขานะเหมาะกับลุคเลยบทนี้
ประกบนี่เลยกับพระเอกคู่ขวัญเป็นไงล่ะนะคะ
พี่แท่งศาสิแท่งทองค่ะจนหลายคนเนี่ยเป็นบอกยกให้คู่นี้เป็นขวัญใจนะ
มหาชนเลยก็ว่าได้ ถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าคู่จิ้นอะ
เออนะละครเรื่องนี้ค่ะเป็นละครเรื่องแรกของพี่แหม่มนะ
ต้องบอกเลยว่าฝีมือทางการแสดงของเธอเนี่ย
เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนละครอย่างมากเลย
ทำให้จากเรื่องนี้ค่ะส่งให้พี่แหม่มนะ
มีผลงานการแสดงตามมาอีกมากมายแบบต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้เลย

คิดดูดิเมื่อก่อนไม่มีแอปพลิเคชันสวยได้ขนาดนี้
ทัศน์เขาถ่ายแล้วเขาก็คือสวยเลย
นะคะปัจจุบันนี้ค่ะพี่แหม่มเนี่ยจะรับบทบาทในฐานะคุณแม่แล้วคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ตอนนี้แกก็ยังเล่นละครอยู่นะคะ
ก็ประชันฝีมือกับนักแสดงรุ่นน้องนี่แหละได้ใจแฟนละครอย่างมากเลย
เรื่องค่ะจะรับบทนางร้ายแค่ไหนนะ
แต่แฟนคลับก็ยังยกให้ก็ยังรักพี่แหม่มเหมือนเดิมค่ะ
แหม่มเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเวลาที่แสดงละครเรื่องไหนแล้วนะ
แฟนละครให้การสนับสนุนชื่นชอบแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจ
แค่นี้บอกเลยว่าพี่แหม่มก็มีความสุขแล้วค่ะ
ไปกันต่อนะคะ
หนึ่งคือบทบาทในละครที่เขาชอบที่เขาชื่นชมประทับใจนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยกเครดิตให้กับแฟนคลับแล้วก็คนดูแหละ
ที่เขาก็ยังเชื่อมั่นในตัวเราเขาก็ยังมีความสุขกับการได้เสพ
เสพผลงานของเราพอเราเห็นเขามีความสุขในการดูงานเรา
เราก็ยิ่งแบบมีความสุขในการแบบใส่เต็มที่มันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
ใช่แล้วล่ะค่ะสวยสง่าตั้งแต่เข้าวงการแรกจนถึงตอนนี้นะคุณผู้ชมนะ
แล้วตีคู่มาเลยค่ะตั้งแต่เข้าวงการไล่เลี่ยกันมากับพี่แหม่มนะคะ
ว่าเป็นนางเอกในดวงใจของใครหลายคนอีกคนนึงพี่แอนซีเรียมคุณดูสิความสวยเขานะคะ
แล้วพี่แอนนี่นะก็ฝากบทบาทฝีไม้ลายมือทางการแสดงไว้มากมายเลยค่ะ
แต่ละเรื่องก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนละครอย่างมากค่ะโดยเฉพาะเรื่องวันนี้ที่รอคอย
เขาเล่นคู่กันกับซุปตาตลอดการนี่พี่เบิร์ดทงชัยคุณผู้ชมปีนี้กระซิบนิดนึงพี่แอนห้าสิบแล้วนะคะ
อายุห้าสิบแต่เป็นห้าสิบยังแจ๋วยังใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่ได้อยู่เรื่องความสวยเรื่องหุ่น
พี่แอนยังดูแลตัวเองได้ดีเสมอค่ะส่วนผลงานการแสดงไม่ต้องพูดถึงเยอะประสบการณ์
รับเลยว่านางเอกตลอดการผลงานการันตีฝีมือกว่าห้าสิบเรื่องจนถึงทุกวันนี้พี่แอนก็ยังยืนหนึ่งบทบาทการแสดงอยู่นะคะ
แล้วก็มีละครออกมาให้ประชันฝีมือกับดารารุ่นใหม่อีกเยอะเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอีกคนค่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลย
เพราะว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วยี่สิบแปดปี
พี่น้ำพึ่งนัทธริกาตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวอายุสี่สิบสี่กรัฐแล้วนะคะ
แต่ว่าฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงตีบทกระจุยกระจายทุกบทบาทค่ะ
การหวนกลับมารับเล่นละครอีกครั้งกับช่องมากสีอย่างเรื่องหงฟ้า

บอกเลยว่าพี่น้ำพึ่งเนี่ยเอาอยู่ทุกซีน
ไม่ว่าจะเป็นบทบาทเจ้าน้ำตาหรือเมื่อต้องปะทะฝีปากกับสาวตายชัชดาพร
บอกเลยว่าโอ้โหถูกใจแฟนละครหนักมาก
จนทำเอาตอนจบนี่ฟาดเรตติ้งไปเลยสิคะ
เป็นไงโอ้ยปรบมือสิคะรออะไร
สมแล้วนะคะที่เป็นนางเอกในดวงใจของเหล่าแฟนคลับ
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมที่เขาอยู่ค้างฟ้ามาได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ย

เป็นเพราะว่านิสัยใจคอเรื่องของความมีวินัยเรื่องของความรับผิดชอบด้วย

ใช่ค่ะเฟรลี่แล้วก็เข้าถึงแฟนได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมนะ